ราชบุรีนะฮะหนุ่มโรคจิตจอดรถจักรยานยนต์

การใช้คำมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของขนาดไหม?
ควักงัดแงะดึง
งั้นเกี่ยวแล้วล่ะฟังแบบนี้ เกี่ยวแล้วแหละ เราอย่า ไปสนใจเรื่องขนาดเลย
แต่สนใจครับเพราะว่าเป็นการสำเร็จความไคร้โชว์หญิงสาวนะฮะ
โอ้โหหญิงสาวนี่ตกใจเลยนะครับ
แล้วก็มีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นไหม
นี่ฮะนี่แหละครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้นะฮะ
สำหรับผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
มาจอดอยู่หน้าร้านสมุนไพรจินหลงถนนคทาธรอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
แล้วก็เอาอวัยวะเพศออกมาสำเร็จความไคร้โชว์
ยืนคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แบบนั้นด้วยเลย ใช่นะครับ
หญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอเปิดเผยบอกว่า
ขณะที่เธอกำลังนั่งเลี้ยงลูกอยู่หน้าร้าน
ก็มีหนุ่มคนนี้แหละมาจอดรถจักรยานยนต์
แล้วทำทีคุยโทรศัพท์อยู่บนรถจักรยานยนต์
ตอนแรกตัวผู้หญิงก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้า
เดี๋ยวจะเข้ามาที่ร้านสมุนไพรแล้วล่ะนะครับ
แต่เมื่อสังเกตไปสังเกตมา
เห็นมือข้างหนึ่งของผู้ชายคนนี้กำลังช่วยตัวเองอยู่นะครับ
ตกใจเธอรีบโทรศัพท์ตามสามีมาที่ร้าน
พร้อมกับแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยนะครับ
พอหนุ่มโรคจิตคนนี้รู้ตัวก็สตาร์ทรถขี่รถจักรยานยนต์

แต่ก็ขับขี่ไปแบบใจเย็นนะสบายชิว
กว่าตำรวจและมูลนิธิจะมาถึงก็ไม่ทันแล้วนะครับ
ตัวเธอเองบอกว่าเธอไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

เคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันเคยเห็นในข่าวเหมือนกัน
ว่ามีหนุ่มโรคจิตที่กระทำอนาจารย์แบบนี้

โดยเฉพาะโรงเรียนของราชบุรีก็มีนะ

แต่ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มได้
และท้ายที่สุดก็มาเจอต่อหน้าต่อตาเธอเอง
บอกว่าอยากจะเตือนภัยหญิงสาวให้ระวังตัว
และอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มให้ได้
เพราะเห็นลักษณะรถทะเบียนรถอะไรชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะฮะ